จากธนาคารกรุงเทพ
มาดูลูกชิ้นปลาของที่ร้านมีกี่ชนิดครับ
ลูกชิ้นปลาในร้านมีห้าชนิดค่ะ

อันนี้ลูกชิ้นปลากลมแล้วก็ปลาเส้นสาหร่าย

ใช่ค่ะแต่รูปลักษณ์จะต่างกันค่ะ

ซอสเย็นตะโฟเราแตกต่างที่อื่นยังไงครับ
ที่นี่เป็นสูตรของทางร้านที่คิดเองเลยค่ะ

เอ่อใช้ซอสมะเขือเทศกับซอสพริก
เรารู้กันไปแล้วว่าส่วนผสมเคล็ดลับการปรุงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านนายโจมีอะไรบ้าง

ใช่ใช่ค่ะ เราปรุงของเราเอง อืม นี่ไม่ต้องปรุงรส

แล้ว แล้วก็เหมือนมีความหอมของมะเขือเทศหน่อยๆเนอะ จากตัวน้ำซอสเย็นตาโฟนี่จุดเด่นเขาอยู่ตรงนี้ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะ แล้วเนื้อปลาลูกชิ้นเนี่ยมันก็หวานมากเลยคือมันหวานเนื้อปลา หวานเนื้อปลาแล้วก็หอมเนื้อปลาด้วยค่ะที่เราใช้
จริงแล้วก็พอเราเคี้ยวมันก็มีให้เคี้ยวแล้วมันก็สนุกสนานกับการได้เคี้ยวลูกชิ้นปลาของนี่นะ
นี่ทำมาสิบห้าปีนี่ขายดีขนาดไหนลูกชิ้นปลาเนี่ย

ผลตอบรับจากลูกค้านี่ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ

วันหนึ่งประมาณเกือบร้อยโลค่ะ เพราะว่าเราทำส่งสาขาบางที่ก็จะไม่ใช้ชื่อในนามของลูกชิ้นปลานายโจ อ๋อ

ปัจจุบันลูกชิ้นปลานายโจมีกี่สาขาแล้วครับ

เป็นเหมือนรับลูกชิ้นเราไปแล้วก็ไปใช้แบรนด์ของเขาเองค่ะ

คือใช้ลูกชิ้นปลานายโจนี่ขายแฟนชายเลย

ลองมาชิมดูก่อนรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ
ปีที่เปิดมาเนี่ยนะจากที่เราตั้งใจว่าเราจะไปทำที่อเมริกา

สุดท้ายทำไปทำมาไม่ได้ไป

เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วผลตอบรับจากลูกค้าเอ่อดีมากแล้วก็ happy กับการที่ได้ทำของอร่อยให้ลูกค้าได้ทานค่ะ
ก็เลยอยู่ไปอยู่มาเพลินสิบห้าปีแล้ว

มีแผนไหมที่จะไปกลับไปอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง?
มีค่ะก็คือได้คุยกับทางญาติๆที่อเมริกาไว้ ว่าจะไปเปิดเป็นโรงงานทำลูกชิ้นปลาที่อเมริกาค่ะเพื่อที่จะทำขายให้ตลาดคนจีนคนเวียดนามที่อเมริกาค่ะ ครับ

กลับที่อเมริกาแต่ทีนี้จะไปทำลูกชิ้นปลาขาย

แล้วแผนตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วครับใกล้ยังใกล้ความจริงยัง
ก็มีวางแผนในระดับเบื้องต้นแล้วค่ะ
อ่าคิดว่าอีกกี่ปีลูกชิ้นปลาของนายโจเนี่ยจะเดินทางไปสู่สหรัฐอเมริกา
จริงๆไว้วางแผนไว้กับทางญาติๆที่อเมริกาไว้ว่าไม่น่าจะเกินปลายปีนี้ค่ะ

เพียงแต่ส่งออกลูกชิ้นปลานี่ไปที่อเมริกาเลย

แล้วที่นู่นก็หาปลาประเภทเดียวกันได้หรอ

เพราะว่าปลาที่เราใช้นี่มันเกรดเอจริงค่ะ
ปลาที่เรานำมาทำลูกชิ้นเราเอามาจากไหน
สั่งซื้อจากเจ้าประจำเลยค่ะ
ที่เราติดต่อตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเรียนทำลูกชิ้นครั้งแรกเลย
ทุกวันนี้ก็ยังซื้อกับเขาประจำอยู่ค่ะ
คือเราใช้ของเขาแล้วเรามั่นใจในคุณภาพเขา

ตัวนี้ที่อยากจะพรีเซนต์เหมือนกันมันคืออะไร
เป็นน้ำพริกเผาสูตรทางร้านค่ะที่เราทำเองคั่วจากพริกเอง
แห้งที่นำมาคั่วแล้วมาผัดค่ะ

ทานได้หลายอย่างค่ะใส่ในก๋วยเตี๋ยวหรือว่าทำเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ

ตัวนี้ก็มีขายอยู่ที่ร้านด้วย

และฟังมาขนาดนี้อยากจะรู้แล้วว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่แถวปฏิพัฒน์สะพานควายค่ะ

นิดเดียวร้านอยู่ซ้ายมือนะครับชื่อร้านนายโจลูกชิ้นปลา

วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นี่เปิดแปดโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ
แต่มีพิเศษนิดนึงคือวันจันทร์จะปิดสามทุ่มค่ะ

เพราะว่าริมฟุตบาทเขาไม่ขายแล้วประชาคนที่เดินผ่านไปมาเขาจะไม่มีของทานใช่ไหมคะ
เราก็เลยเปิดให้บริการถึงสาม
จันทร์เป็นโซนนิ่งไม่มีของริมถนนขาย
ร้านก็เลยเปิดนานหน่อยเพื่อต้อนรับแขกในตอนค่ำคืน

โดยปกติอังคารถึงวันอาทิตย์ก็จะเปิดถึงสี่โมง

ใครแวะมาแถวสะพานควายบริพัตรนะครับ
ก็ลองมาชิมลูกชิ้นปลานายโจนะครับผม

หลังจากที่ตัวอีฉันเองนะคะมีโอกาสได้ชิม
ก็ยกให้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านในโจเป็นร้านอร่อยตัวจริงของจริงเลยล่ะค่ะ
เหมือนเรานะคะขอบอกเลยว่าโดนใจใช่เลย
หรือใครที่ชอบแบบรสชาติจี๊ดจาดครบรสมาทานเย็นตะโฟก็เลิศเลอเพอร์เฟค
แต่ที่ไม่สปอยไม่ได้ก็คือลูกชิ้นปลาที่ไปร่ำเรียนมาห้าที่
ก่อนจะปรับปรุงจนได้สูตรที่ลงตัว
ทานแล้วจะสัมผัสได้ถึงความนุ่ม
เนื้อเนียนเด้งและไม่แข็งกระด้าง

ขอท้าว่าถ้าอยากรู้ต้องมาพิสูจน์ได้ตัวเองค่ะ
หมดไปแล้วกับเย็นตะโฟลูกชิ้นปลาชามแรก
เมนูต่อไปขอเปลี่ยนสไตล์ไปทานเส้นแบบญี่ปุ่นกันบ้าง
ซึ่งร้านต่อไปนี้ทราบมาว่าพี่เจ้าของร้านมีดีกรี
ซึ่งพอได้มาเปิดร้านเป็นของตัวเองก็เอาความรู้
และเทคนิคการปรุงมาใช้กับเมนูที่ร้านด้วย
แต่ที่ทำให้แปลกใจก็คือพี่เขาเอาเทคนิคการปรุงอาหารแบบฝรั่งเศส

สองสิ่งนี้มันจะไปด้วยกันได้ยังไง ต้องให้นักเล่าเส้นของเราไปสืบเรื่อ

อูด้งแห้งก็จะเป็นอูด้งเส้นสดครับ
แล้วก็จะเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้าน

มันก็จะมีแห้งแต่ก็จะเป็นสไตล์ของญี่ปุ่น
อันนี้ที่ร้านก็จะทำในแบบของที่ร้านอีกแบบหนึ่ง

ก็คือในตัวส่วนอาหารญี่ปุ่นแบบนี้
ก็คือเราจะใช้วิธีการทำหลักๆจะเป็นทางยุโรป
มาผสมผสานกับของทางญี่ปุ่นครับ
ครับผมที่คุณบอกว่าคุณมีความรู้ไปเรียนที่อาหารฝรั่งเศส

จะเรียนที่ออสเตรเลียจะเป็นเรียน Cordon Bleu ครับ

แต่เราจะเชี่ยวชาญเรื่องอาหารฝรั่งเศส
ใช่ก็จะมีพื้นฐานเพราะว่าโรงเรียนเขามาจากฝรั่งเศส
จริงเขาสอนหลักการทำอาหาร
สามารถไปประยุกต์ใช้กับอาหารได้ทุกประเภททุกชาติ
แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเป็นอาหารญี่ปุ่นในสไตล์ของโทราโทราครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยมาหาที่เราได้ตรงจุดนี้ครับ
แล้วแถวนี้มันยังไม่ค่อยมีอาหารญี่ปุ่น
โจทย์คือโลเคชั่นยังไม่มีอาหารญี่ปุ่น ครับผม.
พอได้มาปุ๊บก็ต้องคิดแล้วจะทานอะไร

เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างอูด้งแห้งขึ้นมา

เราอยากจะใช้วิธีการที่เราเรียนศึกษามา

แล้วเวลาทานมันก็จะได้มีความกึบนิดหน่อย
แล้วตัวเนื้ออะไรแบบนี้เราก็ใช้การผัดด้วยไฟแรง
มันก็คือจะได้ได้กลิ่นหอมของกระทะ อืม ประมาณนั้นใช้เกลือพริกเกลือพริกไทยปรุงรสครับ อืม
ก็คือวิธีการทำคล้ายคล้ายทางฝรั่งเศสแต่ใช้วัตถุดิบแบบญี่ปุ่น ครับผม
ลองดูอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงขอบุกเข้าไปในครัวได้ไหม
ครับผม ได้เลยครับ ไปดูวิธีทำเลยได้ไหม ไปไปเลยครับไป เอาละครับ
ตอนนี้เราจะทำเมนูอะไรครับก็จะเป็นอูด้งแห้งเนื้อสไลด์ครับ
อูด้งแฮนเนอร์สไลด์นะเอาที่เส้นอูด้งก่อนเลยละกันนี่เส้นอูด้งนี่ของญี่ปุ่น
อันนี้ก็จะเป็นโรงงานผลิตเป็นคนญี่ปุ่นมาผลิตในเมืองไทยครับ
โดยปกติเนี่ยถ้าอูด้งถ้าญี่ปุ่นเขาจะทำเป็นเมนูของเขาเนี่ยเขาจะลวกกี่นาที
อันนี้มันแล้วแต่ขนาดของไซส์ของเส้นเส้นมันก็มีหลายขนาด
ทางร้านก็คือสั่งเส้นคือไซส์ประมาณนี้ ใช่มันก็แล้วแต่ว่ามันจะใช้เวลาลวกกี่กี่นาที ไซส์ประมาณนี้
แล้วแต่ความหนาของเส้นครับแล้วอย่างนี้กี่นาทีอันนี้คือสิบสามนาที
สามนาทีเพื่อให้อาเดนเต้อ่าใช่ถ้าลวกไปนานกว่านั้นก็คือจะเส้นจะเละแล้ว
จะไม่หนึบถ้าน้อยกว่านั้นก็จะข้างในจะแข็ง
อ่านี่คือเทคนิคของการทำอาหารฝรั่งเศสที่เรามาผสมผสาน
กับการลวกเส้นอูด้งแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาก็ลวกให้สุกไปเลย
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องการความกรุบกรอบ อันนี้คือเรามา
ใช้นะอะครับผมเส้นอุด้งอะเนื้อเนื้อใช้เนื้อส่วนไหน
เนื้อจะเป็นส่วนสันไหล่ครับจะเป็นชักอยู่แถวหัวไหล่วัว
ก็จะมีรสชาติดีมีมันนิดหน่อยอืมครับผมนุ่มนุ่ม
ชาติดีมันนิดหน่อยนะครับผมมีอะไรอีกครับส่วนผสมอื่น
นอกนั้นก็จะใช้เป็นหอมใหญ่เป็นหลักหลักอาหารฝรั่งชอบใช้
อันนี้จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นจะเอาไว้โรยหน้าทีหลังครับตัวเนื้อก็จะปรุงรสแค่ใส่แค่เกลือพริกไทยเพื่อให้ได้รสชาติเนื้อเต็มที่ เท่านั้นเลย
นี่คือเทคนิคของฝรั่งคือแค่เกลือกับพริกไทยใช่ส่วนใหญ่ปรุงรสจะเกลือพริกไทยแล้วเราก็จะผัดแยกลวกเส้นแล้วก็เนื้อก็จะผัดแยกแล้วค่อยเอาซอสมาคลุกกับเส้นแล้วเอาเนื้อวางอีกทีหนึ่ง
แปลว่าเมนูนี้จริงรสชาติจะเป็นฝรั่งมากกว่าญี่ปุ่นนะสิ จริงๆวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็จะเป็นของญี่ปุ่นครับแค่ เอาเทคนิคฝรั่งมาใช้ รสชาติมันคือตัวซอสก็จะทำจากโชยุมิรินน้ำตาลแล้วก็จะมีน้ำมันงาอ่า อ๋อ อ่า
ญี่ปุ่นเขาไม่ได้ใช้เขาอาจใช้น้ำมันอื่นใช่ไหม ใช่ครับญี่ปุ่นก็อาจจะใช้น้ำมันถั่วเหลือง
ไปครับ นี่ก็ใส่เกลือครับ ใช่ก็นิดหน่อย อันนี้ พริกไทย เท่านี้เองเราจะไม่ปรุงรสอื่นมากกว่านี้
ไม่ไม่ได้ปรุงมากกว่านี้ครับใส่แค่เกลือพริกไทย
ก็กระทะร้อนได้แล้วครับไฟมันก็จะติดก็คือจะมีใส่หอมใหญ่ครับ โอ้
คือเราต้องการความหอมจากกระทะใช่ครับใช่ก็เลยจะผัดไฟแรง
ก็เลยต้องใช้ไฟแรงนิดนึงใช่แม่แค่เอาเนื้อไปผัดก็น่ากินแล้วอะ
เราก็พักเอาเนื้อมาพักไว้ก่อน ใช่ครับ
ความอร่อยของอูด้งร้านนี้ไม่ได้อยู่ที่ส่วนผสมเพียงอย่างเดียวค่ะ
เพราะเรื่องของเทคนิควิธีการทำก็สำคัญ
เนื่องจากเชฟต้องมีความเข้าใจในพื้นฐานหรือธรรมชาติของวัตถุดิบ
ที่นำมาใช้ปรุงอาหารอย่างเช่นการผัดเนื้อที่คุณจังกำลังทำอยู่เนี่ย
ก็ต้องใช้วิธีการเล่นไฟและสะบัดกระทะ
ซึ่งเป็นวิธีที่เชฟมักจะทำกันอยู่บ่อยค่ะ
เพราะการสะบัดเนี่ยเป็นการคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากันด้วยความเร็ว

และวัตถุดิบก็โดนความร้อนอย่างทั่วถึง
อยากรู้ว่าจริงไหมก็ลองไปฝึกกันดูก็ได้นะคะ
เมื่อกี้เส้นเราลวกไปแล้วสิบสามนาทีได้เรียบร้อยครับ
ก็คือจะใส่ซอสครับของสูตรของทางร้าน
อันนี้เป็นอะไรซอสนี่ใส่อะไรบ้าง
อันนี้คือการคลุกนี่เราต้องการให้เส้นมันดูดซอสเข้าไปใช่ไหม
ก็ใช่ครับแล้วก็ให้เส้นไม่ติดด้วย
มีน้ำมันงาก็ช่วยให้เส้นมันไม่ติดแล้วก็แห้งครับ

เนื้อของเราที่ผัดกับหอมใหญ่
ก็จะมีซอสครับ ซอสก็จะเป็นตัวเดียว อันนี้ซอสอะไรอะ

มันจะเพิ่มความหนืดเข้าไปจะใส่แป้งมันฮ่องกงครับเพื่อความสวยงามก็จะเป็น
ต้นหอมญี่ปุ่นครับ ใช่ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เมนูนี้คือเมนู อูด้งแห้งเนื้อสไลด์ครับ นอกจากอุด้งแห้งเนื้อสไลด์แล้ว
ยังทราบมาว่าคุณจังเนี่ยยังเตรียมเมนูอื่นให้ทานกันอีกหลายเมนู

หอมของกลิ่นไหม้ไหม้ของทะนิดนึง เออทำให้จานเมนูนี้นี่มีเสน่ห์มากมากนะครับผม ครับผม

อันตรายวีดีโอกาสเวลา๑๙๑๐๑๑นสนุนครอบครับ